มาต่อกันที่ความติ๊ดแตกดีกว่าติ๊ดแตกสนั่นโซเชียลนะคะของแน็กชาลี
เมื่อวันก่อนเห็นนี่ร้องเพลงสดเลยนะแล้วดีดกีต้าไปด้วย
อยู่ที่คลองหลังบ้านเขาอันนี้คือบ่อตัวเงินตัวทองประจำตัวเขาเลย
เขาเป็นอะไรล่ะ ชอบหลานเขาบ้างเลยน่ารักนะคะ
ก็ไปเหตุเกิดที่คลองข้างบ้านโดยมีหลานค่ะทำหน้าตาเทลนด์อยู่ร่วมเฟรมด้วย
ซึ่งลงยูทูปเพียงแค่วันเดียวนะมียอดคนดูค่ะเฉียดสามแสนวิวแล้วค่ะ
นักแสดงหนุ่มนะคะก็เขียนลงในไอจีว่ากว่าจะมาร้องได้เกือบตาย
เพราะน้ำเนี่ยมันพัดแรงกาจะทำขำๆร้องเสียงเหมือนน้องหมาที่ชอบเล่นด้วย
แต่ด้านมีคนชอบดูมากกว่าเพลงที่เขาลงทุนเป็นแสนด้วยนะ
แหมจะเป็นเพราะจะเพราะเด็ดดวงขนาดไหนเดี๋ยวลองไปฟังกันสักนิดนึงนะคะ

เชิญรับยาช่อง สามสิบสอง ไม่ไม่

น่ารักดีน่ารักดี อ่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็สร้างความเฮฮาให้ชาวโซเชียลกันไปนะฮะ
แต่อีกข่าวหนึ่งไม่ฮานะ
ซีเรียสเลยนะคะทำเอาจุกไปเลยค่ะสำหรับเว็บไซต์
ไซต์หนึ่งที่ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ
หลายคนคงทราบแล้วแหละนะทำสกรูปหัวข้อข่าวค่ะว่า
รักในสิ่งที่เป็น ห้า ดาราชายโดนครหาหนัก

ซึ่งในลิสต์รายชื่อค่ะก็มีคุณบุ้งสถี
ทายาทตึกใบหยกภรรยาของคุณเวฟสารินอยู่ด้วยค่ะ
ตอนแรกสาวบุ้งก็โพสต์ตอบคอมเมนต์เพื่อนที่โกรธแทนเธอนะ
เออไม่ว่าอะไรชินแล้วขำ
แต่ตอนหลังค่ะเว็บไซต์ดังกล่าวโดนโจมตีหนักเลย
ขอเขียนข้อความขอโทษนะคะพร้อมลบข่าวดังกล่าวออกด้วย
โดยเขียนไปในข่าวว่าได้ขอโทษเจ้าตัวแล้ว

เพราะว่าเว็บไซต์ดังกล่าวค่ะเหมือนแบบเป็นแค่แคปข้อความ
เหมือนไม่ตั้งใจนะในข้อความก็บอก
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมช่วยบอกแบบนี้เลยค่ะ

จนคุณบุ้งค่ะต้องออกมาโพสต์กลับ

ขอโทษภรรยาของดาราอีกสี่ท่านด้วยนะคะ

คือเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการจัดอันดับที่

คำไม่น่ารักแล้วก็เห็นบอกจะมีการขอโทษคุณบอลอัศนัยไปก่อนหน้านี้
ก็ยังไม่ได้ขอโทษคุณมุกก็เลยบอกว่า
เป็นเพจที่นิสัยไม่ดี
ก็เป็นเพจข่าวเพจหนึ่งที่แบบเอาไว้จัดอันดับดารานู่นนี่นะคะ
เอาเป็นว่าแบบอย่าหากินในการบูลลี่คนอื่นเลยดีกว่านะจ๊ะ